คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันที่เรื่องดราม่ากันดีกว่า
ตลอดเลยฟ้าใสปวีสุดาคุณผู้ชมค่ะบอกว่า
การทวงมงกุฎของเธอเนี่ยนะเป็นไปยังไงบ้างมาอัปเดต
กันหน่อยค่ะแต่ดูถ้าใกล้จะปิดฉาก

ปิดจบดราม่าที่ยืดเยื้อมานานกับเรื่องนี้ แล้วก็เดินหน้าลุยงานต่อทันทีค่ะ ที่ผ่านมาที่เขาเรียกว่าตั้งแต่เดือนธันวาจนถึงปัจจุบัน
หนูก็ได้เจอกับหลากหลายสภาพจิตใจเอาแบบนี้ดีกว่าค่ะ
ประสงค์ของหนูจริงตอนแรกไม่ได้ออกมาเพื่อเรียกร้องอะไรเลย
แต่แค่อยากจะให้ความจริงกระจ่างแล้วก็ปรากฏ
แสดงว่าคือถ้าเอามงกุฎเสร็จก็คือจบ คือจบเลยใช่ไหม
หนูไม่สามารถไปบังคับนะคะว่าแต่ละคนเขาจะคิดแบบไหน
แต่สำหรับหนูหนูสบายใจที่ได้ออกมาพูดความจริงในวันนี้
แล้วก็มีหลักฐานยืนยันส่วนสุดท้ายแล้วคุณจะพิจารณาแบบไหน
อันนี้ก็หนูให้สิทธิ์คุณเลยค่ะ
เหมือนปัญหาคลี่คลายสีหน้าสีตาฟ้าใสดูสดใสขึ้นเยอะนะ

ผอมลงผอมลงช่วงนี้เขามีงานอีเวนต์เยอะแล้วเหมือนกันนะ

ส่วนเรื่องดำเนินการทางกฎหมายค่ะที่ฟ้าใสเนี่ยไปแจ้งความไว้นะคะ
เมื่อเช้าวานนี้ยืนยันเลยว่าขอเรียกร้องตามสิทธิที่พึงมีค่ะ
เนื่องจากถูกเพจแล้วก็หลายแอคเคาท์เหลือเกิน
กล่าวหาว่าเป็นนางงามลวงโลกไร้วินัย
ส่งผลกระทบกับหน้าที่การงานแล้วก็ครอบครัวของเธอค่ะหลังจากเจ้าหน้าที่นั้นได้พิจารณาเรื่องนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทตามกฎหมายอาญานะคะแต่ว่าไม่เข้าข่ายความผิดพรบคอมพิวเตอร์ค่ะซึ่งหากจับตัวได้นะก็จะมีการเรียกร้องค่าเสียหายให้เหมาะสมกับ
พูดถึงเรื่องฟ้องหมินประมาทนี่เธอเอาจริงเอาจังเหมือนกันนะคะ
เพราะหลายเพจเนี่ยก็ใช้ ใช้ถ้อยคำที่รุนแรงเหมือนกัน
ใช่ค่ะบางทีก็ด่าซะเหมือนกับไปอยู่ในมุ้งเดียวกับเขาเลยเหมือนกันนะคะ
ใจเย็นจะเม้นอะไรนึกถึงใจเขาใจเรานะคุณผู้ชมนะ